มาดูเรื่องรถอีกเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องของมือใหม่
ใครเพิ่งขับรถใหม่ก็ต้องระมัดระวัง
แต่ดิฉันเข้าใจว่าคือมันก็มีความประมาท
แล้วก็มีความสับสนพอสมควรสำหรับคนที่ขับรถมือใหม่นะครับ
อย่างกรณีนี้นะคะเขาขับรถจะถอยเข้าอะ
จะถอยหลังเข้าไปสำนักงานอ่าพี่ชายก็ลงไปโบกรถให้
ทีนี้คนขับรถใหม่จะมีความสับสนเรื่องทิศ
หมุนพวงมาลัยนี้มันจะไปทางไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่านอกจากหลงทิศแล้วยังเหยียบผิดด้วย
คราวนี้คนโบกคือรถมันไปทางคนที่ยืนโบกอยู่อะค่ะ
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เนี่ยค่ะชน เป็นแบบที่เห็นนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะหมุนพวงมาลัยผิดชีวิตเปลี่ยน
รถพุ่งชนเข้าไปเบียดอยู่กับขอบประตูกระจกทางเข้าสำนักงาน
กระจกกระเจิกแตกกระจายแบบนี้เลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้า
ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลสำรงเหนือสมุทรปราการ
ทาวน์โฮมสองชั้นแห่งนี้ถูกดัดแปลงเป็นสำนักงานนะคะ
คนขับรถคันนี้ก็คือนายธริตมนนะครับ
ผู้บาดเจ็บคือนายชโนภาษเป็นพี่ของเขา
แล้วที่เกิดเหตุก็เป็นสำนักงานบ้านของเขานั่นแหละนะคะ
คือนายธริตมนต์เนี่ยเพิ่งจะขับรถเป็นใหม่เลย

พี่ชายก็เดี๋ยวลงไปโบกรถให้ด้านหลัง
ตอนที่กำลังถอยรถอยู่เขาก็มองผ่านกระจกข้าง

หมุนหมุนซ้ายหมุนขวาจะถอยจะจะถอยเข้าทางซ้าย
หมุนพวงมาลัยไปทางไหนคือหลงทิศ
แล้วก็ถอยไปชนกับพื้นต่างระดับ
ทีนี้พอชนปึ้งตกใจ
เหยียบคันเร่งพุ่งไปข้างหลังอย่างแรง
พอตกใจแล้วเหยียบคันเร่งไงฮะ
รถก็เลยพุ่งไปชนประตูสำนักงาน
แล้วชนพี่ที่กำลังโบกรถให้อยู่ด้วย
เนี่ยค่ะก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วย

ขาซ้ายท่อนบนกระดูกหักก็

ใครที่จะโบกให้กับคนที่ขับรถมือใหม่

ซ้ายหรือขวาจะต้องหมุนพวงมาลัยไปทางไหน
แล้วเผื่อเหตุตกใจไว้ด้วยนะคะ
จะได้ไม่เกิดเหตุแบบนี้อีกนะคะ